อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สมุทรประการคล้ายกันคุณผู้ชม
แต่เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าคนขับคนขี่รถจักรยานยนต์เขาหลับใน
เขาหลับในแล้วเขามองไม่เห็นท้ายรถบรรทุกปรีเข้าไปชนเสียบโค้ง
เสียชีวิตคาที่สภาพร่างเขาคือยังคล่อมกับรถจักรยานยนต์ของเขาอยู่เลย
แล้วเสียชีวิตแบบนี้นะครับนะตำรวจสภบางพีไปตรวจสอบเหตุการณ์อุบัติเหตุ
บนถนนศรีวามรีน้อยครับทางเข้าวัดหัวคูหมู่สามตำบลหนองปลือ
อำเภอบางพลีสมุทรปราการนะฮะตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ
ไปพบศพนายอวยชัยก่อแก้วอายุ ยี่สิบหก ปี พื้นเพเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ มาทำงานที่นี่
คือเขาขับขี่รถจักรยานยนต์มาชนท้ายรถบรรทุกจนเสียชีวิต
สภาพเนี่ยยังนั่งคล่อมรถอยู่เลยเสียบคาท้ายรถบรรทุกหกล้อครับ
รถก็พังยับคนก็ตัวหักพับงอกันไปเสียชีวิตคาท้ายรถแบบนี้ครับ
คนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่านายธนพัฒน์เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชม
เขากับผู้เสียชีวิตเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่กันมาคนละคัน
จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุไม่กี่เมตรล่ะจู่จู่เนี่ย
รถจักรยายนต์ของผู้ตายก็ปรีเข้าไปพุ่งชนท้าย
รถบรรทุกที่จอดอยู่เฉยอย่างแรงครับจนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์คันนั้นแน่นิ่งไป
คุณธนพัฒน์เขาสันนิษฐานแบบนี้ว่าผู้ตายน่าจะหลับใน
เพราะจู่ขี่ขี่มาแล้วแล้วไปเลยครับไม่ได้มีเอ๊ะอะไม่ได้มีสัญญาณการบงการเบรกใดนะฮะ
ประกอบกับรถบรรทุกเนี่ยจอดรถแต่ไม่ได้มีการเปิดไฟกระพริบ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าทำให้ผู้ตายไม่เห็นหรือเปล่าไม่ได้มีการเปิดไฟขอทางด้วยแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา

ไม่รู้ขี่รถมาชนเขาก็ตกใจ แล้วคือคนขี่ก็เสียชีวิตเลย ค่ะ อืม
สภาพก็คือแบบ ตัวหักพับงออยู่ท้ายรถเลยนะฮะก็ตกใจมาก
ตำรวจสภบางพีก็เลยต้องเชิญตัวอ่าเชิญตัวของคนขับรถบรรทุกเนี่ย
สอบประคำเพิ่มเติมที่โรงพักส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ก็ส่งไปชนสูตรก่อนนะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ที่สมุทรปราการ
นะครับไปดูว่าเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุใดนะฮะ
มันเกิดจากที่เขาหลับไปก่อนหรือเขามีการดงการดื่มอะไรมาหรือเปล่า
อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปดูที่พระนครศรีอยุธยาครับ
ปรากฏว่า นะมีทางด้านของนายเอกราชอายุยี่สิบสองปี
พุ่งมาชนท้ายรถคันนี้อย่างแรงแล้วมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถล้อหลังของรถบรรทุกเนี่ย
เหยียบรถของเขา ทำให้แขนขาเขาหักไปหมดเลย
ตามร่างกายมีแผลชะกันนะคุณผู้ชมนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมาและสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะครับ
นะฮะไปชนแล้วมุดอยู่ใต้ท้องรถแบบนี้เหตุการณ์คล้ายกับเหตุการณ์แรกเลยนะครับ
คนขับรถบรรทุกชื่อว่าสุทิศ อายุ ยี่สิบสาม ปีบอกว่า
ระหว่างเดินทางไปรับไก่ที่กาญจนบุรีมาถึงจุดเกิดเหตุก็จอดติดไฟแดงเฉย
ไม่ได้ทำอะไรเลยจู่เสียงดังจากท้ายรถโครมลงไปดูก็เห็นแล้ว
รถจักรยานยนต์อยู่ใต้ท้องรถ ก็คือคนขี่เขาขี่มาแล้วชนไปเลยนะฮะ
สอบประคำเพิ่มเติมที่โรงพักแล้วก็เดี๋ยวจะหาพยานที่เห็นในการ
สอบประคำเพิ่มเติมรวมทั้งตรวจสอบกล้องมูลจรปิดด้วย
ก็จะมีการดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็
ส่งไปทันสูตรที่นิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติต่อไป
เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคล้ายกัน
ขี่รถก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ